การแข่งขันเอเชียนพาราเกม สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซียเมื่อวานนี้ครับ
ไทยคว้าเพิ่มสามเหรียญทองจากกรีธา
โดยประวัติวโหรำนะครับคว้าเหรียญทอง
ส่วนภูทะเรศคงรักได้เหรียญเงินและเรวัตตานะได้เหรียญทองแดง

ด้านพงศกรแปรยอคว้าเหรียญทองเหรียญที่สามของตัวเอง

ส่วนอันดับหนึ่งเป็นของจีนนะครับได้ไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญทองครับ